สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก่อนที่จะติดตามข่าวอื่นๆที่รออีกเยอะเลยครับ
แต่ว่าขอแวะมาดูเรื่องนี้ก่อนเพราะว่าเป็นเรื่องคนที่ใช้รถตู้โดยสารประจำวันกันอยู่ในขณะนี้
ในกรุงเทพและกทม โปรดรับทราบไว้นะครับว่าเหลือเวลาอีกห้าวัน ตั้งแต่หนึ่งตุลาคมเป็นต้นไปเนี่ย
รถตู้ที่วิ่งบริการอยู่ หนึ่งพันแปดร้อย คัน จะต้องหยุดวิ่ง เหตุผลเพราะว่า หนึ่งพันแปดร้อย คันนี้เป็นรถที่หมดอายุการใช้งาน
ก็คือใช้งานมาแล้วสิบปี ถึงแม้ว่าโดยสภาพยังวิ่งได้อยู่
แต่ว่าโดยกฎหมายเขากำหนดว่ารถสาธารณะเนี่ยไม่เหมือนรถบ้าน คือวิ่งอยู่เกือบตลอดเวลา
ฉะนั้นเนี่ยสิบปี พอแล้ว เกินสิบปีสภาพรถ จะมีปัญหาเกินสิบปีบริษัทประกันภัยเขาไม่รับทำประกัน
ฉะนั้น รถที่เกินสิบปีจะต้องหยุดวิ่งบริการ
อันนี้ครับ คำถามก็คือว่า

เพราะรถที่วิ่ง

อยู่บริเวณที่
คนอาศัยไปใช้บริการ

ที่ อนุสาวรีชัยสมรภูมิเนี่ย

คิวใหญ่ก็อยู่อนุสาวรีชัยสมรภูมิ

จตุจักรนี่ก็เยอะครับ

ทำไมไม่หารถมาวิ่ง

เป็นรถที่มีปัญหาเยอะ

ไม่ได้มาขนคนเขาไว้ขนสินค้า
ฉะนั้นพอวิ่งมารับผู้โดยสารแล้วจะมีปัญหาเยอะ
รถชนกันทีนึงไฟคลอกก็ตายกันหมด
กว่าจะมุดออกมาได้เพราะมันมี

ฉะนั้นโดยนโยบายของรัฐบาลที่ทำกันก็คือว่า
ต่อไปนี้รถตู้เมื่อหมดสภาพ

ไปต่อใบอนุญาตใหม่ไม่ได้
แล้วถ้าใครจะซื้อรถมาแทนรถตู้

อันนี้เป็นนโยบายที่พูดกันมากในช่วงที่ว่า
รถชนกันทีนึงตายหมดทั้งคัน
ชนโครมตายไปเกือบสิบคน
ชนโครม ไฟคลอกตายเกือบหมดทั้งคัน

ต้องไปใช้รถมินิบัสแทน

ถึงแม้ว่าจะมีดอกเบี้ยราคาถูกให้แต่เขาไม่พร้อม

เขาก็เลยไปร้องเรียนว่า
ขอให้ต่ออายุยืดไปอีกสักสองปี
รถ หนึ่งพันแปดร้อย คันเนี่ยที่จะหมดอายุหมด
ที่จะหมดอายุสิ้นเดือนกันยาเนี่ย
ขอยืดไปอีกสักสองปี
คุณศรีสุวรรณจัญญา
พาคณะไปยื่น
ให้ถึงมือนายกรัฐมนตรี

แต่มีคำตอบแล้วครับ
คำตอบจากผู้เกี่ยวข้องสองคน
คือคุณเชิดชัยสนั่นศรีสาคร
รองอธิบดีกรมขนส่งทางบก

พันเอกสมบัติธัญวัล
รองผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่สอง

เป็นคณะทำงานจัดระเบียบรถตู้

ไม่มีนโยบายผ่อนผันครับ
ก็แปลว่าสิ้นเดือนกันยายนนี้

จะหายไป หนึ่งพันแปดร้อย คัน

เขาจะประสานให้

และรถโดยสารไม่ประจำทาง

มาวิ่งให้บริการเสริมทดแทน

หรือรถตู้หมวดสามศูนย์มาแทนเนี่ย

ว่ารถตู้หลายคันเนี่ยวิ่งขึ้นทางด่วนแต่ถ้าเปลี่ยนเป็นรถขนาดใหญ่ไม่รู้
สภาพจะเป็นยังไง ฉะนั้นสิ่งที่ กรมการขนส่งทางบก และประธาน
คณะทำงานจัดระเบียบรถตู้ ที่จะทำกันต้องคำนึงถึงผู้
โดยสารที่เขาโดยสารรถตู้อยู่ทุกเมื่อเชื่อวันนะครับอย่า
ให้เกิดปัญหาเป็นเด็ดขาด ใช้กฎหมายก็บังกฎหมายไปแต่ว่า
ถ้ารถเอามาแทนแล้วขลุกขลักมีปัญหาไม่สะดวกเหมือนกับรถ
ตู้ที่เขาวิ่งบริการอยู่ทุกวันอันนี้ยุ่งแน่ คนที่โดยสาร
ไม่มี เขายังไม่พร้อมจะซื้อรถก็ได้อาศัยรถตู้ แล้วถ้าดู
เนี่ยคนที่อาศัยรถตู้เนี่ยน่าสงสารมากนะครับเวลานี้ไม่
มีป้ายที่จะเป็นที่เป็นทาง นัดกันตรงไหนก็เข้าคิวคอยกัน
อยู่อย่างนั้นในประเทศไทยเนี่ยเรายังไม่เคยเห็นใครเข้า
คิวเป็นระเบียบเรียบร้อยเหมือนเข้าคิวขึ้นรถตู้นะครับ
ยาวเหยียดเลยครับ ฝนตกก็ไม่หนีจากคิวเพราะถ้าหนีจาก
คิวคุณหลุดคิวคุณต้องไปต่อใหม่ แล้วถ้าไปต่อใหม่ สี่ทุ่ม
ทุ่มยังไม่ถึงบ้านเลยครับ ยังไม่ถึงบ้านเลยครับตื่น
แต่เช้าต้องออกจากบ้านมาอีกมาเข้าคิว รอขึ้นรถตู้ อ้าว
แล้วถ้าหายไป หนึ่งพันแปดร้อย คัน คิวใหญ่ๆอย่างอนุสาวรีย์เนี่ย คิว
ใหญ่อย่างที่มีนบุรีคิวใหญ่อย่างจตุจักรเนี่ยจะทำ
ยังไง ฉะนั้น ถ้าคำตอบคือไม่ผ่อนผันให้ ฝ่ายรัฐฝ่าย
ที่เกี่ยวข้องจะต้องบริการเสริมทดแทนให้ได้ อย่าให้คน
ที่ใช้รถตู้อยู่เขาได้รับความเดือดร้อนหนักเข้าไป
อีกทุกวันนี้ก็แย่อยู่แล้ว ทุกวันนี้เขาก็เดือดร้อน
อยู่แล้วรถตู้มีไม่พอแล้วก็ต้องรอกันเป็นนานแสน
นานทีนี้ถ้าหายไปอีก หนึ่งพันแปดร้อย คันแล้วการจัดระเบียบ
มาทดแทนไม่ได้เรื่อง อันนี้จะยุ่ง บอกไว้เลยครับ ว่า
ต้องคอยดูว่าหลังวันที่หนึ่ง ตุลานี้เป็นต้นไปจะโกลาหลไหม
อย่าให้โกลหนนะครับ เราใช้กฎหมายก็ใช้ไป
แต่ระหว่างการบังคับใช้กฎหมายกับความเดือดร้อนของประชาชน
ต้องถ่วงดุลกันให้ได้ ถ้าใช้กฎหมายตึงเปรี้ย
แต่ประชาชนเดือดร้อน อันนี้ไม่ดีแน่นอน
ปล่อยให้กฎหมายหย่อนยานแล้วไม่ทำอะไรสักอย่างก็ไม่ดี
ฉะนั้นงานนี้วัดฝีมือกรมการขนส่งทางบก
ว่าจะดำเนินการเรื่องนี้ยังไงเพราะนี่เหลือไม่กี่วันแล้วนะครับ
เหลือไม่กี่วันแล้วนี่ก็ไม่กี่วันก็จะถึงวันที่หนึ่ง
สิ่งที่ควรทำก็คือว่า เรื่อง รถที่จะเอามาเนี่ย
ดูให้ดีว่าเป็นรถประเภทไหน แล้วรถมีเพียงพอไหม
มาใช้บริการเพียงพอไหมสุดท้ายก็จะปิดท้าย
เรื่องแหม่มชื่อโจแอนนา ที่เป็นข่าว ว่าถูกข่มขืน
แล้วก็พิสูจน์ได้ชัดเจนว่าไม่มีการข่มขืน
แล้วสุดท้ายขึ้นมาเป็นยังไงล่ะครับ
พลตำรวจตรีพิเชษฐ์หักพาน โทรศัพท์มาบอกผมว่า
สุดท้ายเธอก็ ก็ขอโทษ แล้วก็บอกว่าขอบคุณตำรวจ
ที่เร่งพิสูจน์ให้อย่างชัดเจน แล้วตอนนี้ทำยังไง
แต่เรื่องแบบนี้ดูลักษณะแล้วบ่อยครับ
เพราะว่าเออมาเดินทางแล้วแจ้งความว่า ถูกคมขืน
แล้วเอาใบแจ้งนี้กลับไปประเทศ ไปเคลมประกัน
บริษัทประกันเขาจ่ายค่าประกันกันแพงนะครับต่างประเทศเนี่ย
ก็กลายเป็นว่าแล้วประเทศไทยเสียชื่อ
นี่เรื่องนี้ยังดีนะครับ ที่ยังไม่หลุดออกไป ที่ เว็บไซต์ไหน
เฟซบุ๊กไหนไม่งั้นนี่ยิ่งยุ่งไปใหญ่
เพราะว่าตำรวจตัดไฟแต่ต้นลม
แต่สิ่งหนึ่งที่ควรจะคิดกันแล้วล่ะถ้าเป็นอย่างนี้นะ
ไม่ว่าจะกระทรวงต่างประเทศ กระทรวงการท่องเที่ยว
ทตทหรือหน่วยงานตำรวจ
จะต้องมาคิดกันว่าถ้าเจอลูกไม้ของฝรั่งที่มาท่องเที่ยว
แล้วมาแกล้งแจ้งความแจ้งความเท็จกันแบบนี้

ให้เขาได้รู้ว่าเฮ้ยประเทศไทยไม่หมูนะ
ถ้าคุณมาสร้างเรื่องกุเรื่องขึ้นมาแล้วก็แจ้งความเท็จ
ไปโพสต์อะไรกันผิดผิดถูกประเทศเสียหายเนี่ย
คุณจะต้องโดนฟ้องจากประเทศไทยด้วย
ใครจะเป็นเจ้าภาพฟ้องไปคิดกันให้ดี
แต่ปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้เสียหายครับ
คนจะคิดว่าอะไรกันประเทศไทย

ฉะนั้นตั้งรับอย่างเดียวไม่พอ

ฝรั่งแบบนี้ต้องเล่นกันจริงจังเลยครับ
ฟ้องกลับนี่คือขีดเส้นใต้ของวันนี้ครับ

คือเรื่องนี้มันเป็นภาพลักษณ์ประเทศไทย

แล้วข่าวที่ออกไปเนี่ยสื่อนอกเขาก็

ใช่ แล้วเขาเล่นเร็วเหมือนกันนะสื่อต่างประเทศ

คือจริงถึงแม้ว่าเราจะให้ความสำคัญกับเรื่องอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว

ในฐานะภาพลักษณ์ของประเทศไทย